ลักษณะแม่พิมพ์พระเครื่องที่ทำจากหินสบู่ สิ่งที่ช่างต้องระวังคือการเลือกหินสบู่มาใช้
จะต้องดูด้วยว่าเนื้อหินสบู่ไม่มีร่องรอยสายหรือจุดสีขาว
ซึ่งเป็นสายแร่มีลักษณะแนวเส้นยาวเพราะจะนำมาใช้แกะสลักไม่ได้
ด้วยจะมีลักษณะร่วนสุยหลุดออกง่าย
และช่างจะต้องพิถีพิถันในขั้นตอนการแกะสลักในเรื่องของความลึกแต่ละชั้นของลวดลาย
อาจจะต้องมีการปรับแก้ ซึ่งช่างก็จะคอยตรวจสอบอยู่เสมอด้วยการใช้ขี้ผึ้ง
เพื่อให้ได้ความลึกและความเรียบเนียน